เขาก็เลยผุดไอเดียเก๋นะคะก็ชวนแรปเปอร์หนุ่มนะคะ
อย่างคุณอนุวัฒน์คุณโอ๊คพิรพลแล้วก็คุณคิงอนุวัฒน์นะ
มาร่วมกันแต่งเพลงเพื่อรณรงค์ค่ะว่าให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะแหมอยากให้ทุกคนเห็นถึงความปลอดภัยบนท้องถนนจริงค่ะ
ก็เลยมีการแต่งเพลงนะเพื่อให้ทุกคนมีจังหวะสนุกด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะก็ไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะ
ก็มีความสามารถทางด้านตรงนี้นะครับ
ผมก็เลยเชิญชวนน้องครับมาช่วยกันแต่งทำนองแล้วก็ร้องเพลงครับ

ก็ผมก็เหมือนกับว่าเอาประสบการณ์ที่แบบในการขับขี่ในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมาแต่งจริงๆ
เนื้อเพลงนี่จะเป็นการออกแนวเตือนสติมากกว่า
เพื่อที่จะแบบว่าลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่าเราได้ช่วยมีส่วนช่วยลนลงทำให้อุบัติเหตุมันลดลง
ยิ่งช่วงแบบเทศกาลงานแบบสงการอย่างนี้ครับ
คือแบบคนใช้รถใช้ถนนเยอะคนกลับบ้านก็ทำให้แบบว่าอย่างน้อยก็เป็นเครื่องเตือนสติ